สวัสดีค่ะ สินแสเป็นหนึ่งวงภูดรค่ะ
วันนี้นะคะอาจารย์มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะ
เชื่อว่าหลายคนนะคะ มีศาลพระพรหมอยู่ที่บ้าน
ศาลพระภูมิอยู่ที่บ้านศาลตายายอยู่ที่บ้าน
ศาลพระพิฆเนศอยู่ที่บ้านค่ะหรือแม้กระทั่งที่ทำงานก็ได้นะคะ
เคล็ดลับดีๆต้องบอกต่อค่ะ
เขาเชื่อกันว่านะคะศาลพระพรหมศาลพระภูมิหรือศาลต่างๆ
ที่อยู่ธุรกิจที่บ้านหรือว่าที่ทำงานนะคะ
ถ้าเกิดเราจัดวางดีต้องบอกจะมีโอกาสรับทรัพย์ตลอดค่ะ
โดยเฉพาะการจัดวางนะคะ
ดังนั้นการจัดวางที่อาจารย์บอกเลยค่ะว่าต้องไม่ขาดและไม่แห้ง
ข้อแรกคือตุ่มใส่น้ำค่ะ
ในทุกสารควรจะมีตุ่มใส่น้ำนะคะเป็นตุ่มลักษณะเล็กใหญ่ได้หมดเลยค่ะ
แต่ขอให้ตุ่มนั้นเนี่ยมีน้ำเต็มตลอดเวลานะคะ
จะต้องให้แม่บ้านดูทุกวันหรือเราต้องดูทุกวันค่ะ
ตุ่มจะต้องมีสองใบบางคนหาตุ่มไม่ได้ทำยังไงคะ
เราใส่แก้วได้ค่ะนะคะแต่น้ำต้องเต็มอยู่ตลอดเวลาอย่างที่บอกค่ะ
หาตุ่มหรือแก้วใส่เสริมลงไปในศาลต่างๆทั้งในธุรกิจและบ้านนะคะ
เพื่อเสริมความเป็นมงคลค่ะ
ข้าทาสบริวารชายหญิงค่ะง่าย ๆ เลยนะคะ หันหน้าเข้าตัวศาลค่ะ
ขวาชายซ้ายหญิงและหันหน้าเข้านะคะ
ที่สำคัญค่ะนะคะอาจารย์แนะนำแบบนี้อาจารย์อยากให้ลงเลขคี่ถือว่าจะดีค่ะ
เช่นชายห้าหญิงห้านะคะชายเจ็ดหญิงเจ็ดแบบนี้
ค่ะขอให้ลงเลขคี่เอาไว้นะคะเพราะการถวายบริวารชายหญิงเปรียบเสมือน
การถวายบริวารให้เราไม่ติดขัดค่ะ
แต่อีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆนะคะท่านผู้ชมขาต้องฟังดีๆค่ะ
เป็นสิ่งสำคัญนะคะ หลายคนค่ะเวลาไหว้พระและมีการจุดธูปนะคะ
จำไว้นะคะ ทุกวันพระจะต้องเคลียร์ธูปออกไปแล้วทิ้งไว้เหลือสามก้านนะคะ
เท่านั้นค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าคำขอที่เราขอในแต่ละวันเนี่ยจะเต็มกระถางนะคะ
ดังนั้นนะคะโดยเฉพาะวันพระนะคะให้เคลียร์ธูปออกค่ะ
วางไว้เหลือสามก้าน เพื่อที่เราจะเตรียมคำขอหรือนำคำขอขอพรได้อย่างสำเร็จนั่นเองค่ะ
นี่คือเคล็ดลับดีๆนะคะ ในเรื่องของสารต่างๆนะคะ
สำหรับใครก็ตามนะคะ อาจารย์เชื่อว่าอยากจะมีศาลพระพรหมศาลพระภูมิศาลต่างๆ อาจารย์แนะนำแบบนี้ค่ะ
ถ้าไม่มีวินัยอย่าตั้งศาลเด็ดขาดค่ะ
คำว่าวินัยคือต้องกราบไหว้เป็นเวลาต้องสม่ำเสมอดูการไหว้อย่างชัดเจน
แล้วคุณจะมีความสุขความเจริญค่ะ
เคล็ดลับดีๆแบบนี้ลองไปทำนะคะ จะมีความรุ่งเรืองและร่ำรวยค่ะ
ศาสตร์ของอาจารย์มีพุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือมานะตนค่ะ